คลิปนี้ถ้าคุณผู้ชมไม่ยิ้มผมให้ก๊อฟกับปุ้ยเลี้ยงข้าวคุณผู้ชมเลย

ไปดูครับเป็นคลิปที่ตำรวจจราจรนายหนึ่งนะครับเขาโบกรถ
หยุดนะฮะ หยุดให้ใครข้ามครับ

มีน้องน้องหมาสองตัวนั้นจดจ้องอยู่ปุ้ย
สิลูกเดินสิลูก ข้ามไหม
ผมรู้คุณผู้ชมยิ้มแล้ว เรารอด อ่า
คือนี่แหละฮะคลิปนี้ถูกแชร์ออกมาชาวเน็ตต่างชื่นชมว่าโอ้โห
พี่ตำรวจทำไมใจดีใจดีนะครับมีเมตตากับน้องหมามาก
ทั้งที่รถมันก็เยอะเห็นไหมครับมากันทุกช่องทาง
บางคันก็ยังไม่ทันหยุดด้วยซ้ำไปนะฮะ
ไม่งั้นหมาไม่ได้ข้ามง่ายแน่เกิดอุบัติเหตุแน่
ขณะที่หลายคนอยากรู้ว่าคุณผู้ชมก็อยากรู้ใช่ไหมครับ
ตำรวจใจดีคนนี้คือใครชาวเน็ตไปหามาให้แล้วครับ
ดาบตำรวจบุญเรืองนินชัยท่านผบหมู่งานจราจรสนวังทองหลางครับ
ดาบเรืองเนี่ยปกติแล้วจะมาโบกรถตรงนี้เป็นประจำ
แล้วท่านก็สังเกตนะว่าไอ้สองตัวนี้
มันชอบมาข้ามถนนซะด้วยนะฮะ

มันเกือบจะถูกรถชนหลายครั้งแล้ว
ทำให้ระยะหลังเนี่ยพอพี่ตำรวจเห็นมันปั๊บนะฮะ

ดับเรืองมาโบกให้รถหยุดเลยนะ

มันข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยนะครับ